เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน
ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
มีอุบัติเหตุรถยนต์พุ่งชนท้ายรถมิซูบิชิปาเจโร่
จนเสียหลักพลิกคว่ำที่ชนบุรี
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสามคนเป็นพ่อแม่ลูกกัน
โดยลูกชายวัยเก้าขวบตอนนี้ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
เหตุการณ์นี้ผ่านมาสามวันแล้วคนขับรถยนต์คู่กรณียังไม่เดินทางไปเยี่ยมผู้บาดเจ็บ
ยังไม่แสดงความรับผิดชอบอะไรออกมานะครับ
โดยอ้างว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเสียหาย
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องมิซูบิชิปาเจโร่บันทึกภาพขณะขับไปตามถนน

เสียหลักพุ่งชนราวกั้นข้างทางพลิกคว่ำ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
บนทางหลวงหมายเลขเจ็ดช่วงหลักกิโลเมตรที่เก้าสิบห้าอำเภอศรีราชา
จังหวัดชนบุรีมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ

โดยลูกชายวัยเก้าขวบได้รับบาดเจ็บสาหัส
มีบาดแผลชะกันที่บริเวณศีรษะและใบหน้า

และเย็บบาดแผลที่บริเวณแก้มซ้ายถึงหนึ่งร้อยเข็ม

นายภัยสินจิตภัยศาลคนขับรถมิซูบิชิปาเจโร่
ที่ได้รับบาดเจ็บบริเวณแขนด้านซ้าย
ระบุว่าคนขับรถเก๋งคู่กรณี

โทรศัพท์ไปสอบถามเรื่องการชดใช้ค่าเสียหาย

พรบขาดและไม่ได้ต่อภาษีรถยนต์
ที่สำคัญไม่มีเงินจ่ายค่าเสียหาย

จนถึงขณะนี้ลูกชายวัยเก้าขวบของนายภัยสิน

จะเอาเรื่องคู่กรณีให้ถึงที่สุด
ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ

ก่อนที่จะพุ่งชนเสาไฟส่องสว่าง

แล้วตกลงไปพลิกตะแคงติดอยู่เสาสะพานข้ามคลอง

คนขับรถกระบะคันเกิดเหตุระบุว่า
ตนเองกับน้องชายกำลังขับรถไปตัด

ระหว่างทางมีฝนตกลงมาโปรยปลาย
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง

ขัดนิรภัยจึงกระเด็นออกมานอกรถ
กระแทกกับพื้นถนนได้รับบาดเจ็บ

ในพื้นที่ตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่หลังเกิดเหตุกู้ภัยเข้าช่วยเหลือพบว่าคนขับขี่รถจักรยานยนต์เป็นชายอายุประมาณ สามสิบ
อาชีพเร่ขายปลาหมึกสด โชคดีที่ขณะเกิดเหตุ รถบรรทุก
พยายามหักหลบทำให้ได้รับบาดเจ็บ